ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกต้องบอกว่าอุ้ยแซ่บซีดยิ่งกว่าส้มตำที่เราสองคนเพิ่งจบมาเมื่อสักครู่เลยนะ

ข่าวเนี่ยมันมาเมื่อวานแล้วสำหรับเรื่องร้อนออนไลน์
บอกว่านางเอกชื่อดังปุ๊บปั๊บรับโชค
ตอนนี้เห็นว่าไปตรวจคันอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่เหมือนกัน

ใช่เขาบอกว่าไปแบบย่องเงียบนะฮะ

คือในข่าวเนี่ยเขาก็บอกประมาณว่าไม่รู้นางเอกคนนี้จะใจเด็ดยอมทิ้งการ์ดวิวาฟ้าแลบเลยหรือเปล่า
แล้วก็มีประโยคนึงว่านึกว่าเรื่องจะจบสวยงามซะแล้ว
ก็เลยโยงใยไปทายกันว่าน่าจะเป็นนางเอกชื่อดังอักษรย่อมมอม้าหรือเปล่านะคะ

แต่บางคนก็ทายกันมาจากรูปการ์ตูนของเราเนี่ย

ก็เลยโยงเปลี่ยนประเด็นไปบอกว่าน่าจะเป็นอีกคนมากกว่า
ส่วนบางกลุ่มค่ะก็คิดกันว่าตามสไตล์แหละเนาะ
เดี๋ยวอาจจะมีการเฉลยออกมาหรือเปล่านะคะว่าน่าจะเป็นนางเอกดังจริง
จะตีความแต่อย่ามาถามเราสองคนนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆถึงรู้ ก็ไม่กล้าบอกค่ะเพราะว่า เคารพสิทธิ์แล้วก็อุ้ยต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวใหญ่คับวงการอย่างแน่นอน แต่ล่าสุดของล่าสุดนะคะดิฉันไม่รู้ว่า จริงอะไรยังไง เออ ค่ะ จ้ะ ค่ะคุณเออ

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าลูกเขาท้องเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อันนี้คุณแม่พาดพิงไปถึงในเรื่องของคอมเมนต์ทางด้านลบต่างนานานะคุณ
อันนี้เข้าใจนะหัวอกคนเป็นแม่มาว่าลูกเราเสียหายแบบนี้
ใช่นะคนก็เดากันไปต่างนานา

ฉันไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยดิฉันไม่ได้แสดงอะไรแบบนี้เลย
ถ้าเกิดว่าดิฉันคอมเมนต์ได้ดิฉันก็จะเคารพสิทธิอยู่แล้วนะคะ
ดิฉันจะไม่พลาดพิงถึงใครดิฉันดูผ่านไปไม่ได้กดไลค์ด้วยนะ
ค่ะ แต่ชาวเน็ต ฉันถือว่ารอดฉันไม่กดไลค์
ก็มีแซวๆเหมือนกันนะว่าช่วงนี้เขาใหญ่อากาศดีไหมคะคุณแม่
ชาวเน็ตก็เลยตอบแทนนะว่าช่วงนี้ร้อนอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะคะว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
มาจากบรรดาชาวโซเชียลต่าง นั่นแหละ